อาจารย์สุภาพจะมาตีแผ่จะมาวิเคราะห์นี่เลย
ระบบการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วม
ตั้งแต่หน่วยใหญ่ยันหน่วยเล็กในท้องถิ่นเลย

ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพได้เลย

ตอนนี้น้ำจากฟ้าน้อยลงมาแล้วฝนตกน้อยลง
แต่น้ำที่ยังสะสมอยู่มันยังท่วมสูงอยู่ในหลายพื้นที่
แล้วหลายพื้นที่เนี่ยระดับน้ำมันสูงขึ้นกว่าตอนตอนแรกด้วยซ้ำไป
เพราะว่ามันมีมวลน้ำไหลลงมาผสมเพิ่มเติม
กับน้ำเก่าที่สะสมอยู่
มวลน้ำใหม่เข้ามาผสมกับน้ำเก่า
นี่คือสภาพที่ยังเดือดร้อนกันทั่วตอนนี้
นี่คือสภาพที่ชาวบ้านเขารอกันว่า
จะมีใครหน่วยงานไหนจะทำยังไง
หาวิธีการให้น้ำมันลดเร็วขึ้น
มากกว่าที่จะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ
หรือเป็นไปตามยฐากรรมอย่างที่เป็นอยู่
วันนี้เราจึงเห็นหัวข่าวในแนวที่

ปภกรมบรรทงบรรเทาสาธารณภัยเผยยี่สิบเก้าจังหวัด
ยังถูกน้ำท่วมนี่ยี่สิบเก้าจังหวัด
เร่งอบพยพชาวบ้าน
มีข้อปลีกย่อยน้ำท่วมฟาร์มไข่ตายไป
ห้าหมื่น นาข้าวที่สุพรรณจมไปสองเมตร

เป็นหัวข่าวใหญ่ว่าชาวบ้านเดือดร้อน
อนรัฐบาลให้เหลียวแล

ไม่ใช่แค่ว่านายกรองนายกหรือรัฐมนตรี
เดินทางกันไปเยี่ยมเยี่ยน
ทำสัญลักษณ์เอามือแนบหน้าอก

ชาวบ้านที่มาต้อนรับก็แยกย้ายกันเดินทางกลับ
ชาวบ้านที่ได้ไปกอดนายกกอดรองนายกเนี่ย
พอกลับไปบ้านก็ไปเจอปัญหาเดือดร้อนเหมือนเดิม

แต่ว่าการเหลวแลที่ชาวบ้านต้องการคือ

ที่พอจะได้มีที่ซุกหัวนอน

เรื่องอาหารการกินถุงยังชีพ
ที่พอให้มีให้กินกันหิวกันตายและทั่วถึง

เพราะว่าบางจุดเนี่ยไม่มีปัญหา
แต่บางจุดลึกเข้าไปหน่อย

สิ่งที่ชาวบ้านต้องการอีกก็คือ
รถขนคนขนาดใหญ่
จะเป็นรถทหารหรือรถอะไรก็ตามแต่ที่จะเร่ง

ที่บ้านน้ำท่วมเกือบมิดหลังคา

ขนไปไว้ที่ศูนย์พักพิง
เสื้อผ้าอาพรก็จำเป็นครับ
เพราะว่าตอนหนีน้ำออกมาได้เนี่ย
มีเพียงเสื้อผ้าชุดเดียว

ต้องมาเจอกับภาวะอากาศหนาว

ยาสามัญประจำบ้าน

เหล่านี้คือสิ่งที่ชาวบ้าน

หลายจุดที่มีผู้สื่อข่าวรายงาน

แล้วทั้งหมดนี้ก็คือคำถามที่ว่า

หน่วยงานไหนรับผิดชอบ
เพราะว่าระบบราชการบ้านเราเนี่ย

มีหลายหน่วยงานหลายต้นสังกัด
ที่ทำงานซ้ำซ้อนกัน
เราแบ่งระบบราชการเป็นส่วนกลาง
ส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น
ถ้าส่วนกลางเราก็รู้ว่า
อยู่ส่วนกลางกระทรวงทะบวงกลมทั้งหลาย
เรามีส่วนภูมิภาคเรามีจังหวัดเรามีอำเภอ

เรามีอบจอบต.

ฟังแล้วเหมือนดูดีครับที่มีหลายหน่วยงาน
แต่ว่าสภาพความเป็นจริงเนี่ย
บางทีก็กลายเป็นช่องโหว
ไม่มีใครหน่วยงานไหนไปดูแลให้ทั่วถึง
ฉะนั้นพูดถึงประเด็นนี้ก็มีเห็นหัวข่าว

มหาดไทยปลดล็อก

แก้ระเบียบช่วยประชาชนจากภัยพิบัติ
ข่าวนี้มาจากคุณสุธิพงศ์จุนเจริญ

ได้ลงนามประกาศใช้ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือ
ประชาชน ตามอำนาจหน้าที่ของอปทพศสองพันห้าร้อยหก
ซึ่งได้มีผลบังคับใช้มาแล้วตั้งแต่วันที่
สองหกห้า สิบสอง ตุลาเป็นต้นมา ระเบียบนี้เนี่ย สำคัญ
คือมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้บริหารอปท องค์การ
บริหารปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย สามารถพิจารณาช่วยเหลือ
ประชาชนในกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน ฟื้นฟูเยียวยา
สงเคราะห์ และบรรเทาผลกระทบของประชาชนให้ครอบคลุมรวด
เร็วและลดความล่าช้าที่เกิดขึ้น ของเดิมเนี่ยอบท.
ประชาชนพิจารณาแล้ว ก็เรียกว่าคล่องตัวขึ้น แล้วในตอน
ท้ายท่านประหลัดกระทรวงมหาดไทยท่านบอกว่า ขอเรียน
กับผู้บริหารอปททั่วประเทศนี่ฟังนะผู้บริหารอบจอบตเนี่ย
ขณะนี้เนี่ยระเบียบมหาดไทยว่าโดยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชน
ตามอำนาจหน้าที่ของอปทพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย
มันจะช่วยให้อปทองค์กรบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง
สามารถฟื้นฟูสามารถเยียวยาสามารถสงเคราะห์ และบรรเทาผลกระทบ
ของประชาชนได้คล่องตัว ครอบคลุมและช่วยเหลือประชาชน ให้ผ่าน
พ้นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากไปได้โดยเร็ว นี่ นี่ถือว่าเป็น
ข่าวดีครับ ในส่วนของอปทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง
หลาย ต่อไปนี้จะได้คล่องตัวขึ้นในการช่วยเหลือประชาชน ส่วน
จังหวัดเนี่ยจังหวัดที่ประกาศเป็นเขตภัยพิบัติ ก็มีเงินที่
ผู้ว่าจะสั่งช่วยเหลือได้อยู่แล้วจำได้ว่าน่าจะในวง
เงินห้าสิบล้านบาทเนี่ย ผู้ว่าช่วยได้อยู่แล้ว ฉะนั้นการอำนวยความ
สะดวกในการดูแลช่วยเหลือประชาชนเนี่ย อำนาจหน้าที่มี
กฎหมายเปิดช่อง ก็ควรจะเร่งดำเนินทำแล้วที่มีหน่วย
งานใหม่ขึ้นมา คือศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้า ศูนย์
บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าอันนี้ขึ้นอยู่กับสำนักงาน
ทรัพยากรน้ำแห่งชาติสธนช เขาใช้คำว่าส่วนหน้าเนี่ย
เพราะว่าเป็นด่านหน้ามีศูนย์กระจายอยู่ในต่าง
หน้าเนี่ยหมายถึงว่าเป็นความต้องการที่จะให้ปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงที
เร็วกว่าที่จะรอให้ส่วนกลางสั่งการลงมา
นี่ สำนักศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้า
เราเพิ่งเคยมีองค์กรนี้และเพิ่งได้ยินชื่อ
ฉะนั้นมาถึงวันนี้เนี่ยอยากจะถามว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
ประเมินแล้วหรือยังครับว่า
หน่วยงานที่ชื่อว่าศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าเนี่ย
ได้ทำงานตรงตามวัตถุประสงค์ และเป้าหมายที่ตั้งขึ้นหรือยัง
อันนี้ประชาชนเขาอยากรู้ว่า

งบประมาณก็มีอะไรก็มี
แล้วทำไมประชาชนถึงยังเคว้งคว้างอยู่ตั้งเยอะ นี่แล้วก็ปิดท้ายวัน

ประเด็นหนึ่งที่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมถามมาครับเขาถามอย่างนี้ถามว่าเขาจะฟ้องรัฐบาล
หรือฟ้องคนที่ให้ข่าวได้ไหม คนที่ให้ข่าวว่าน้ำท่วมปี
นี้จะไม่เท่าปีห้าสี่ คือจำได้ไหมฮะช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย มีนักข่าวไปถามใครต่อใครหลายคน ว่า
ปีนี้น้ำจะท่วมหนักแค่ไหน ผมเห็นหลายคนตอบ
ว่ามันไม่เท่าปีห้าสี่แต่ว่ามีหลายพื้นที่
ครับ ที่เขาเจอน้ำท่วมอยู่ แล้วเขาบอกว่ามันท่วมสูง
เขาถึงถามว่าการให้ข่าวแบบนั้นเนี่ย มันทำให้เขาชะล่าใจ
แล้วเขาไม่ได้เตรียมรับเท่าที่ควรจะเป็น ถ้าเขาเตรียมรับเท่าที่ควรจะเป็นเนี่ย
เขายังขนข้าวขนของออกมาทันได้มากกว่านี้ ฉะนั้นที่บอกว่าไม่หนักเท่าปีห้าสี่
โดยภาพรวมนะใช่ หมายถึงว่า โดยทั่วไปทั้งประเทศไม่หนักเท่าปีห้าสี่
แต่ถ้าเจาะลงไปในภาพย่อย หลายจุดหลายตำบลหลายอำเภอหลายจังหวัด
มันหนักกว่าปีห้าสี่ครับคราวนี้ แถวอุบงอุบลเนี่ย
วาลินชำลาบแถวอุบลหลายจังหวัด เขายืนยันว่า ตัวเลขน้ำท่วม
สูงกว่าปีห้าสี่เยอะแยะเออเขาถามว่าจะฟ้องได้ไหม
อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งวันนี้ก็เอามาขีดเส้นใต้ปิดท้ายว่า
ประชาชนยังเดือดร้อนอยู่มาก ที่กำลังรอความช่วยเหลือของรัฐบาลอยู่ตอนนี้ครับ